คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมกลับไป

คุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่
เมื่อสักครู่นี้ได้มีการรายงานสดเข้ามา
ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านคุณยายของน้องจีน่า

เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณชมพู่

ที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
สภเมืองเชียงใหม่ร่วมกับสพแม่แตง
ที่มาเก็บหลักฐานชิ้นสำคัญซึ่งหลังจากการ
หลักฐานปรากฏว่าเจอหลักฐานชิ้นสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กของเด็กเล่น
กล่องนมและก็ที่สำคัญค่ะมีรองเท้า
ของเด็กผู้หญิงอยู่ภายในบ้านอีกด้วยนะคะซึ่งการตรวจเก็บหลักฐาน
ในวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
นาทีที่ผ่านมานะคะที่ทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
จังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เก็บหลักฐานที่

ยายแท้ของน้องจีน่าตลอดสามชั่วโมงที่ผ่านมานะคะโดย
การเก็บหลักฐานระหว่างการเก็บหลักฐานในวันนี้นะคะทีมข่าวพบว่า
ของใช้ของเด็กหลายชิ้นนะคะตลอด
มีการนำถุงขยะออกมาเทบนพื้นบ้าน
หรือค้นขยะเสร็จขยะไม่ว่าจะเป็นซองมาม่า
แล้วก็พบกล่องนมนะคะซึ่งก็เป็นกล่องนมของเด็ก
เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขายาว
แล้วก็ของใช้เสื้อผ้าเด็กรองเท้าเด็ก
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมยังพบกับรองเท้าของเด็กผู้หญิง
จอดทิ้งไว้อยู่ที่บริเวณทางเข้าบ้าน
เป็นรองเท้าแตะสีดำค่ะซึ่งก็เป็นรองเท้าเด็กผู้หญิง
ไม่ตรงกับข้อมูลที่ทางเจ้าของบ้านได้บอกว่า
ก่อนหน้านี้ภายในบ้านหลังดังกล่าวนี้มีเพียงเด็กผู้ชายอยู่เท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้มีการเก็บหลักฐาน
ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำยางรัดผมของเล่นเด็กที่ตกอยู่เสาใต้ถุนบ้าน
ในขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการเพื่อที่จะไปเชื่อมโยงคลี่คลาย
สู่การคลี่คลายคดีของการหายตัวปริศนา
เนื่องจากว่าตัวสามีของยายน้องจีน่านั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้จะเป็นจุดซุกซ่อนตัวน้องจีน่าในระหว่างที่หายตัวไปหรือไม่นะคะ
คุณผู้ชมคะอยากให้ดูบรรยากาศด้านในของบ้านนะคะซึ่งก็บ้านยายของน้องจีน่านั้นเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านที่มุงด้วยผนังเป็นผนังไม้นะคะเป็นผนังไม้
แล้วก็ด้านในเองก็คือเป็นเตาถ่านมีกาน้ำร้อนนะคะเป็นห้องครัว
แล้วก็ขณะเดียวกันด้านหน้าห้องโถงแรกนะคะมีห้องตู้เครื่องซักผ้ามีชั้นวางเสื้อผ้า
รวมไปถึงนะคะจานแล้วก็ถ้วยจานต่าง
และก็นี่คือในส่วนของภาพบรรยากาศหลังจากที่มีการเก็บพยานหลักฐานต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็พบว่าเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจพิสูจน์หลักฐานใช้เวลาการตรวจพิสูจน์หลักฐานนานประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
แล้วก็บรรยากาศภายในบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะซึ่งก็พบว่าเป็นบ้านที่ได้รับรายงานจาก ทางเจ้าของบ้านนะคะ
ว่ามีคนอยู่ในบ้านก็คือจะเป็นในส่วนของคุณตาน้องจีน่าคุณยายน้องจีน่า
แล้วก็เป็นตัวของลูกที่เป็นเด็กผู้ชายนะคะเป็นลูกติดของคุณตาน้องจีน่า
โดยหลังจากนี้นะคะดั่งตัวในบ้านของคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นตู้เครื่องซักผ้ามีเครื่องฉีดยานะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องฉีดยาฆ่าแมลงมีในส่วนของเตาถ่านเตาแก๊สกาน้ำต่างๆนะคะ
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนี้อย่างที่รายงานไปให้ทราบก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับสวนกระชาย
ซึ่งเป็นจุดที่ได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะในขณะเดียวกันภายหลังจากการที่มีการตรวจค้นพิสูจน์หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

รับว่าน้องจีน่าเคยมาพักที่บ้านหลังดังกล่าวนี้จริง
แต่ไม่ยืนยันนะคะว่าจะมีการมาพักไว้นานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปฟังเสียงของคุณตา
ได้ไปฟังเสียงของคุณตาของน้องจีน่านะคะ
ซึ่งก็ถือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากที่มีการเก็บพยานหลักฐานจนแล้วเสร็จนะคะ
ได้บอกนะคะว่ากล่องนมเสื้อผ้ารองเท้าของใช้ของเล่นเด็กนั้นเป็นของลูกตนเอง
ส่วนเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านนั้นก็ไม่มีการยืนยันว่าเป็นของน้องจีน่าหรือไม่
ในขณะเดียวกันคุณตานะคะก็ได้มีการยืนยันกับสื่อมวลชนนะคะว่าเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ดังกล่าวนั้นเป็นของลูกของตนเอง
และน้องจีน่าเคยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการอุ้มตัวน้องจีน่าในครั้งนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณตาค่ะ
น่ามาที่นี่ล่าสุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ ว่านมกล่องของน้องจีน่าใช่ไหมครับ เสื้อผ้า

ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
น้องจีน่าเคยมาที่นี่ไหมคะ คุณตา
กางเกงสีเทาตัวนั้นของจีน่าป่ะคะ ไม่รู้
ครับไม่รู้ เสื้อผ้าเด็กที่อยู่ในบ้านนี้ของใคร
คะ เสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กที่อยู่ในบ้านนี่ของใคร

มีลูกอายุเท่าไหร่คะ ผู้ชายครับ

นะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวรถเขาได้รถ สองตัวหนึ่ง น้องจีน่าคุณลุงคะน้องจีน่าเคยมาที่บ้านเราไหม

คุณผู้ชมคะภายหลังจากที่มีการตรวจค้นเสร็จนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สังเกตพบว่า
หน้าคล่าตาของคุณตาน้องจีน่านั้นค่อนข้างที่จะมีความกังวลเล็กน้อย
แต่ก็ยังคงยืนยันแล้วก็ปฏิเสธนะคะ
ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดกับการอุ้มตัวไปของน้องจีน่า
พร้อมกับปฏิเสธว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะ
ไม่ใช่จุดซุกซ่อนตัวของน้องจีน่าแต่ถึงอย่างไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะตรวจสอบต่อไป
เพื่อคลี่คลายการหายตัวปริศนาของน้องจีน่า
ในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของ การที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
คลี่คลายนั้นคุณตาเองเขาก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือในการเข้าตรวจค้นบ้าน
ตามหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้เวลานี้นะคะ
ในส่วนของคุณตาแล้วก็ด้านของคุณลุงน้องจีน่า
ไปสอบประคัมที่สพแม่แตงกันต่อตลอดทั้งคืนนี้ด้วย
นี่คือความเคลื่อนไหวของการตรวจค้นหลักฐาน
ที่บ้านยายน้องจีน่าสรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณชมพู่สรรพัฒน์และทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
ก่อติดความคืบหน้าทางคดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดนะฮะมันก็มีปริศนาเพิ่มเติมมาอีกนะ